ผู้ชมค่ะนอกจากเราเนี่ยนะจะเป็นข่าวบันเทิงแล้วนะคะ
เรายังเป็นรายการท่องเที่ยวด้วย

อะไรดีก็อยากนำเสนอให้คุณผู้ชมมีความสุขนะจ๊ะ
ไปกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะที่บ้านไร่ไอดาว
ของพี่ลำยองหนองหินห่าวเจ้าของเพลงฮิต

น ผัวไปเทิร์นเอาผัวไปเทิร์น

ถูกต้องค่ะไปกันเลยค่ะบ้านไร่ไอดาวนะคะ
ตั้งอยู่อำเภอวาปีปฐุมค่ะจังหวัดมหาสารคามนะ
ก็เป็นธุรกิจของพี่ลำยองหนองหินห่าน
นี่แหละคุณผู้ชมธุรกิจนี้เกิดขึ้นเพราะว่าโควิดเป็นเหตุนี่แหละค่ะ
พี่ลำยองก็เลยกลับมาอยู่บ้านดีกว่า
แล้วก็ได้ถือโอกาสดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วย

พัฒนาที่ตรงนี้แหละให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
จะได้หารายได้และได้ดูแลพ่อแม่ด้วย
ดีมากเลยนะคะตอนนี้บรรยากาศบอกเลยโอ้โหคุณค่ะไม่ต้องพูด
อากาศหนาวนะต่างจังหวัดหมอกอ่อนนะตอนนี้

ดีมากทีมข่าวเนี่ยเราไปวันธรรมดาคุณผู้ชมก็จะสังเกตไหม

แต่พี่ลำยองบอกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยนักท่องเที่ยวโอ้โหบอกเลยว่าคึกคักนะจ๊ะ
ไปเที่ยวที่บ้านไร่ไอดาวนอกจากจะได้ชมบรรยากาศสวยอาหารอร่อยนะ
เขาก็มีคุณผู้ชมหากไม่มีงานละครหรือว่างานคอนเสิร์ต
ยองก็จะกลับมาดูแลด้วยตัวเอง
ไปฟังเสียงพี่ลำยองกันนะคะไปโลดจ้า
คิดหาอะไรทำที่ที่ตัวเองถนัดและตัวเองก็เรียนจบศิลปกรรมออกแบบมาด้วย
ก็เลยตัดสินใจว่าเออทำเป็นจุดท่องเที่ยว
จุดเด่นของไร่ก็คือจะมีไม้งานย้อมสีนะคะเยอะแยะมากมาย
ก็จะเป็นการ พูดง่ายๆก็คือให้ถ่ายรูปนั่นเองคือจุดเด่นนะคะ
ส่วนอาหารและเครื่องดื่มก็จะเป็นองค์ประกอบรองนะคะแต่ว่า
คือลูกค้าเยอะอยู่แล้ว ทุกอาทิตย์ขอมอบเพลงลำยองบนแฟนฝากแฟนๆไทยรัฐบันเทิงทุกๆคนนะคะ
จะอยู่ที่ไหนอยู่ใกล้หรือไกล แฟนเพลงทั่วถิ่น
สาวลำยองที่เคยได้ยิน แฟนเพลงเคยอินอยู่บนเวที
จากสารคามเป็นสาวงามอำเภอวาปี
จากใจลำยองคนนี้
ทุกห่วงฤดีคิดถึงแฟนแฟน ทำไมเพราะจังเลยอะคะโอ้อยากไปเที่ยวอะ มวลแน่คุณ
เที่ยวเนี่ยไปเลยนะจ๊ะบ้านไร่ไอดาวเพราะว่าอะไรรูปสวยๆต้องมีอาหารอร่อยก็ มีคุณผู้ชม ที่สำคัญโอ้โหนี่ต้องชื่นชมนะนักข่าวท้องถิ่นของเราเป็นยังไงบินโดรนเลยนะจ๊ะถ่ายรูปมาให้ เลย อ๋อ ค่ะนี่ ค่ะ โ ห ค่ะ อยากไปถ่ายตรงเอ่อสวยมาก นะบรรยากาศดีมากอะ
สีชมพูเนี่ย มันเข้ากับสีผมฉันมากฉันอาจจะเป็นดาวที่นั่นก็ได้เนาะ สวยแน่นอนสวยทุกมุม